ดราม่าไปแล้วนะคะเราต้องบูกันบ้างอย่าซูมเยอะนะคะ
ยังไงเตะต่อยแม่

คือบู้ทุกเรื่องแล้วที่สำคัญเซ็กซี่ด้วย
ครบเครื่องเรื่องความสามารถนะคะ
จนถึงทุกวันนี้นะคะพี่นุ้ยเกษรินก็ยังรับงานแสดงอยู่นะคะ
ควบคู่กับงานช่วยเหลือสังคม
ที่ทำกับพี่บินพี่ท็อปพี่ไทยของเรานี่แหละค่ะ
นุ้ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ามันเป็นความสุขทางใจ
เพราะการให้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีความสุข
เหมือนยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าพี่นุ้ยมีแฟนไหมค่ะพี่นุ้ยใช้คำว่ากาลยานมิตรดีกว่า

ทุกวันนี้นะคะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่หวือหวา
ไม่แต่งตัวเซ็กซี่เพราะประกาศแขวนเต้าเรียบร้อยแล้วค่ะ

แต่ว่าไปงานถ้ามีเซ็กซี่นิดหน่อยได้อยู่ค่ะ
ด้วยความสุขบ้านปลายชีวิตของพี่นุ้ยเกษลินนะคะ

คือการไปอยู่วัดค่ะ
รับใช้พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ

คิดไว้แล้วหาจังหวะประจวบเหมาะเจาะเสมอ
ว่าแบบช่วงไหนว่างจะปลีกตัวอะไรยังไง
แล้ว ก็มีคิดบ้างแต่ตอนนี้คือที่คิดว่าเราอยู่แบบนี้เราทำประโยชน์ให้กับศาสนา จะบวชอะไรอย่างงี้ไหมคะ นี่ นะคะก็ต้อง จริง อืม ค่ะ ครบเครื่องนะ เออทั้งเซ็กซี่ทั้งบูด้วย และตอนนี้ล่าสุดหัวใจถวายวัดเลย ใช่ เออ เมื่อก่อนนี้ทำข่าว ไปสุดทุกทางจริง ค่ะ
พี่นุ้ยแบบเยอะมากจริงๆนะคะไม่ ว่าจะเป็นแบบเวลาออกงานเซ็กซี่ต่างๆ นานารวมไปถึงเรื่อง ราวความรักด้วย แต่ตอนนี้ นิ่งสงบมากเลยค่ะอา เอ อ ใช่ค่ะ จ้ะ อืม